ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนี่ก็ไอเดียบันเจิด
เขาก็มีการเขียนป้ายออกมาเป็นภาษาอีสานน่ารัก
เอาไว้เตือนกันพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งค่ะ
ข้อความแรกเศร้าเหลาะ จากเพจร้อยเอ็ดทีวีนะคะ
โอ้คุณหมอชูป้ายเยอะแยะเลยนะคะไปดูทีละภาพดีกว่า
นี่นะคะคุณหมอโพสต์มาบอกว่าคุณหมอขอมาปฏิบัติตามนะครับ
เศร้าเลาะอยู่เหมาะแมะเศร้าตั้งวง
จะแปลว่าอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อนุญาตบอกแล้วกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงอีสานวันละคำ

คุณชิสาในฐานะที่คุณเป็นลูกหลานคนอีสาน
คุณช่วยเล่ามาทีละคำเลยละกันว่ามันแปลว่าอะไร
ได้เลยค่ะเอาคำแรกนะคะเอาคำแรกนะคะ

เออ อันนี้แบบไม่ต้องแปล อันนี้ภาษาไทย อันนี้ภาษาไทยรู้เรื่องกัน

แปลว่าให้อยู่บ้านอยู่กับเย่าเฝ้ากับเรือน

ข้อสองภาคที่สองก็คือ

สามคืออย่าซุ่มกัน

อย่าซุ่มกันก็แล้วแต่สำเนียงเนาะค่ะ
แปลว่าอย่าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่นะคะ

อีกป้ายหนึ่งคืออยู่เมาะแม่

อ๋อเมาะแมะนี่อยู่เฉยเหรอ
กับที่อยู่เป็นที่เป็นทาง

ตอนนี้เจ้าแจ๊ะไม่ได้ต้องเมาะแมะก่อนนะคะ

คุณหมอบอกว่าอดเอ้าเศร้าผาก

คล้ายอย่างนั้นคือไม่ต้องพูดต้องจากัน